มากับข่าวใส่ไข่ กันจริง ๆเคยแบบว่าล่าโดนแบบว่าไปหาปลาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วเจอคนใส่ชุดไทยออกมาไหม ครับผม
เคยได้ยินเรื่องเล่าไหม ส่วนใหญ่เขาถามว่าทำไมเจอผีผีจะต้องใส่ชุดไทย ได้ยินกันอยู่บ่อย
ทำไมเจอกุมารทองจะต้องใส่จุงกระเบนตอบสิ ให้หนูตอบเหรอ เออ

พี่ก็ไม่รู้เพราะพี่ไม่ใช่ผีอ่า ใช่ไหมพี่หนุ่มก็ตอบคำนี้ แล้วพี่หนุ่ม ไม่ แต่หนุ่มหนุ่มเป็นคนสัมภาษณ์กับฉันเองอยู่

ไม่ใช่เขาก็ตอบเขาพูดว่านี่ก็หนุ่มเป็นคนถามเองว่าทำไม
ผีต้องใส่ชุดไทยทำไมกุมารทองต้องใส่จุกระเบน ก็อาจจะแบบ
ตอบเลยไม่รู้ มันจะเป็นแบบนาง อ่าใช่เป็นแบบฟอร์มของเขาหรือว่า เป็นชุด basic เขาไหมแม่
เราเอาตุ๊กตาไปถวายอย่างนี้เขาก็อาจจะอยู่ในตุ๊กตาแล้วก็ออกมาก็ได้
อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นกุมารทองที่เขาปั้นไว้ใส่จงกระเบนใช่ไหม

แต่เรามองว่าอยากให้ใส่ชุดแบบว่า

เหมือนผ้าใหม่ยกลำพูแล้วก็มีดิกผัก

หรือว่ามันเป็นชุดตั้งแต่ในอดีตการ

มีผีที่ไหนใส่สายเดี่ยวล่ะ เออ

ถ้าสมมุติจะทำผีทำเจ้าที่เป็นนาง

เราก็เลยคิดว่าอ๋อผีต้องใส่ชุดไทย

โกติน้องโกติ แต่ว่า ใช่
แต่ว่าอันเหตุการณ์นี้ก็เป็นชุดไทยเหมือนกันถูกไหม

อ่าฮะไปเกิดขึ้นที่บ้านโคกอุดมจังหวัดปราจินบุรี
คือนายอารีธรรมนบเนี่ยอายุ

ตกปลาที่สระน้ำที่หมู่หนึ่ง

คนหนึ่งสวมสบายเฉียงสีม่วง เขาว่ามายืนส่องทางให้ นี่ตอนกลางวันนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ถามอีกเขาไหนว่าเขาไหนใคร เนาะหลังจากนั้นเนี่ย
ก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณอารีเนี่ยแหละเขา
มาตกก็จะได้ปลาตัวใหญ่อยู่เพราะจะได้ปลาเป็นประจำแหละ
เมื่อวานเนี่ยจึงเดินทางมากับจะเดินทางมาอีกครั้งหนึ่ง
เจอกับผู้หญิงลึกลับคนดังกล่าวนะฮะปรากฏนั่งพนมมือไหว้ปั๊บ
มือไม้แข็งไม่รู้สึกตัวเลยจนผ่านไปสามชั่วโมง
มารู้สึกตัวอีกทีเฮ้ยเรามานั่งอยู่ตรงขอบสระน้ำ
เลยเรียกเมียให้มารับมารับหน่อย

เพราะอะไรรู้ไหมหารถไม่เจอ
ญาติญาติก็ช่วยกันออกตามหาก่อนจะพบรถเนี่ย
ไปนู่น จอดทิ้งไว้ที่ข้างหลัง

คราวนี้ชาวบ้านทุกคนก็เลยมาจุดทูบจุดเทียนมา
นางเห็นเป็นผู้หญิงใส่สบายเฉียงสีเขียว สีม่วงสีเขียว อ่าฮะ เมื่อกี้บอกสีม่วง พี่ตกใจหมดเลยสรุป
ม่วงมาได้ไงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้แสดง
อยู่กับเขาแล้วเนี่ยบ่อตกปลาแล้วเนี่ย ปรากฏว่า ขนาดนั้นน่ะที่ทำการขอขมาต่อเจ้าที่เจ้าทางนางดาวเรืองเจ้าของสวนที่อยู่ใกล้ที่

ก็กลับบ้านปกติก่อนที่ตอนเช้าจะเห็นนายอารีแล้วก็ญาติญาติเนี่ยมาตามหารถมอเตอร์ไซค์กัน
ตนเลยจุดทูปบอกเจ้าที่เพื่อขอขมา
เพราะไม่รู้ว่านายอารีไปลบหลู่อะไรเขาหรือเปล่า

สีเขียว ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด